วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ
กว่าเมื่อคืนนี้ คือริมถนนตรงนี้จะมีรถเข็นของร้านลูกชิ้นอยู่ร้านหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็มีรถจอดอยู่สองคันเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
จังหวัดตรงนี้นะฮะ นี่รถเสยเข้ามาแล้วนะครับ
นี่คนขายลูกชิ้นก็งงเลยนี่ฮะก็กระเด็นไปตรงนี้เนี่ย
ใช่โอ้โหต้องรีบกระโดดขึ้นมาที่ทางเท้านะคะว่ากระเด็นไปตรงริมทางเท้า
ส่วนกระบะดำคันนี้เนี่ยที่มาชนเนี่ยจอดอยู่แป๊บนึงไปเลยฮะ
หนีไปเลยนะครับ แล้วมีป้ายทะเบียนที่ตกอยู่อันหนึ่ง
อาจจะเป็นของรถคันนี้ก็ได้กระบะคันที่ขับมาชนนี่ฮะ
มอเตอร์ไซค์ก็นี่กระเด็นมาตรงนี้เลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
สี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาหน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่ถนนเทพกษัตรีขาเข้านะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นี่ฮะตรงนี้ฮะนี่ครับร้านลูกชิ้นตรงนี้นะครับ
ทำให้สองพ่อลูกที่ขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับส่วนคนที่เป็นพ่อก็เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
เขากระเด็นตีรังกาไปอยู่แถวขอบถนนเลยอะดีไม่ถูกรถชนซ้ำด้วยนะครับ
ต้องรีบกระโดดกลับขึ้นมาค่ะเนี่ยโอ้โหม้วนตัวไปเลยอะ รีบ
ขึ้นมายืนยังงงงอยู่เลยฮะ หันไปแบบ ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แล้วรถกระบะไปแล้วไปเลยฮะรถกระบะไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาได้ยินเสียงดังโครมสนั่นหวั่นไหวก็ออกมาดูกันนะฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บนะครับเป็นพ่อลูกสองคนนะครับ
อยู่ที่ร้านขายลูกชิ้นตรงนี้นะครับมีรถเก๋งอีกสองคัน
จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่พังเสียหายนะฮะสพเมืองภูเก็ต
กำลังไล่ตรวจสอบนะครับเพราะว่าในที่เกิดเหตุเนี่ย
มีแผ่นป้ายทะเบียนรถนะ แผ่นป้ายทะเบียนรถ
บใบไม้จอจานห้าสามแปดเก้า พังงา ตกอยู่อันหนึ่ง
คาดว่าจะเป็นของกระบะคันดำที่ขับหนีไปนี่แหละ นี่นะฮะ อืม
เผื่อท่านขับกระบะคันดำคันนั้น หรือเป็นรถของท่าน
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยหรือมีใครมาเอารถท่านไปขับอะไรก็แล้วแต่
ติดต่อสพเมืองภูเก็ตหน่อยเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
ค่ะ เพราะมีคนเสียหายทั้งบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินของเขานะครับ
ใช่ค่ะแต่ก็เชื่อว่าคนทำอะไรไม่ดีไว้ก็มักจะหนีไม่พ้น
ครับก็จะต้องทิ้งร่องรอยหรือหลักฐานอะไร
เพื่อให้ตามตัวได้อยู่เสมอค่ะนะคะ